ต้องทนหน่อยน้อง
ที่นี้ไม่มีเงินทอง
มารองรับความลำบาก
ในแต่ละวัน
พี่นั้นต้องทำงานหนัก
ถ้าไม่มีใจรัก
ใครหนอจะร่วมทางได้

ราทั้งทั้งไม่เจตนา
แต่ปัญหาก็มาจนได้
จึงอยากให้น้อง
ช่วยมองด้วยความเห็นใจ
อุปสรรคจะมีเท่าใด
ขอใจเรายิ้มให้กัน
ลำบากยากเข็น
เช้าเย็นขอให้เห็นหน้า
เมื่อเจอปัญหา น้อง
อย่าตัดสายสัมพันธ์
อยู่เป็นแรงใจ
เติมไฟให้กันและกัน
เพียงเรามีเราเท่านั้น
สร้างฝันให้สมดังไฟ
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง
อย่าแค่สายตาคนมอง
อย่ามองเมื่อยามแพ้พ่าย
อย่าเพิ่งด่วนลาเมื่อเจอปัญหาใดๆ
ยืนเคียงเพื่อคอยยิ้มให้
เป็นยาชูบใจคนจน
ขอบคุณครับ